ดูเรื่องของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ที่เพิ่งผ่านพ้นไปที่จังหวัดบุรีลำนะครับ

ทำให้บรรดาผู้ปกครองหันมาปลูกปั้นลูกหลาน
ให้มาเล่นกีฬาชนิดนี้กันมากขึ้นนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
เด็กหญิงทิพธาราเขตบรรพฤษวัยแปดขวบ
ในการแข่งขันอินไลน์ฟรีสไตล์สเก็ต
ประเภทคลาสสิกสลาลม ดูแล้วเพลินตาใช่ไหมล่ะครับ
กับหนูน้อยตัวแทนจากจังหวัดชนบุรีรายนี้
ซึ่งผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณแม่ของเธอ
ได้พูดถึงประโยชน์ของกีฬาชนิดนี้ว่า
สามารถสร้างวินัยและความอดทนให้กับนักกีฬาได้เป็นอย่างดี
ส่วนเป้าหมายสูงสุดที่วางไว้ให้กับลูกสาว
เป็นไปได้อยากสารฝันให้ก้าวไปติดทีมชาติ
แม้จะยากเย็นขนาดไหนก็ตามครับ

เขาจะรู้ว่าตอนนี้ถึงเวลาซ้อมนะก็ต้องซ้อม
ถึงแม้ว่าพี่ที่ซ้อมด้วยกันจะเป็นแบบพี่ที่วิ่งเล่นกัน
แต่ถึงเวลาซ้อมคือซ้อมสุขภาพแข็งแรงขึ้น
เขาจะปรับตัวง่ายอย่างเช่นมาสนามกีฬาอย่างนี้ค่ะ
มันร้อนฝนตกใช่ก็ต้องอยู่ให้ได้
ตอนนั้นหนูไปบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนให้หนูลองเล่นค่ะ
หนูก็เลยเล่นแล้วหนูก็ติดใจแล้วก็ไปฝึก
แล้วพอหนูเห็นพี่ๆเขาหนูก็บอกแม่ว่า
หนูอยากเป็นนักกีฬาหนูอยากทำได้แบบนี้
แม่ก็บอกว่ามันยากนะ

โอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าไปชักโลก ติด

ดีกว่าค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวน้อยที่ผมต้องสะดุดในความเก่งกาด

เด็กหญิงนัทนันดาปสุตะนาวินวัยสิบขวบ

ลีลาทุกท่วงท่าบอกเลยว่าเหลือร้ายครับ
ชนิดกวาดเหรียญทองได้เป็นกรอบเป็นกรรม
ในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งนี้เลยแหละครับ
น้องนันดาถือเป็นนักกีฬาพรสวรรค์
ที่มีโอกาสเจิดจรัสในวงการกีฬาเอ็กซ์ตรีม
เพราะได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว

ออกไปแข่งขันหาประสบการณ์ต่างแดนอยู่บ่อยครั้งครับ
จุดเริ่มต้นนะคะก็คือพาไปจังหวัดจันทบุรี
แล้วก็ไปพบว่ามีเด็กเล่นกีฬาชนิดนี้

เราก็เลยให้เล่นที่แรกก็ไม่ได้เล่นเป็นกีฬาแบบแข่งขัน
ที่แรกเล่นให้เพื่อออกกำลังกายเฉย
แต่พอเล่นแล้วเนี่ยเขามีความชอบ
ก็เลยเริ่มเข้ามาเป็นการแข่งขัน
ก็วางแผนว่ายังให้น้องนะคะเล่นกิจกรรมนี้แข่งขันกิจกรรมนี้ต่อไป

แต่ในอนาคตถึงขนาดติดทีมชาติไหม
หรือว่าไปถึงระดับสูงระดับโลกไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าการผลักดันของรัฐบาลนะคะ
ว่ากีฬานี้จะเข้าไปสู่เอเชียนเกมไหมหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าไปถึงตรงนั้นเราก็อาจจะผลักดันลูกเรา
คุณแม่มองนะคะว่ามุมมองว่าอยากให้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศด้วย

เต้นเหรอว่าแต่เมื่อกี้ที่ดูถือว่าทำได้ดีเลยนะ แล้วก็มันมั่นใจไหมว่าเราก็มีโอกาส ค่ะ

มั่นใจค่ะ
ยังไงก็ขอเอาใจช่วยทั้งน้องทาร่าผู้น่ารัก
และสาวน้อยพรสวรรค์สูงอย่างน้องนันดา
ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทยให้ได้ในอนาคตนะครับ
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน